มันจะหนักกว่าทุกรอบที่ผ่านมา

นะแล้วก็เครื่องบินตก

ไม่ช่วย

ในสไตล์ของพระอาจารย์วรานะครับ สักห้าเร

สิบเก้า หลังจากนี้จะเป็นไงครับอาจารย์ ยังยังมียังอยู่กับเมืองไทย ยังไม่จบมียังกลายพันธุ์อีกนะ
เป็นสิบหลายหลาย ยังมีอีกเป็นหลายสิบตัว ยังอยู่กับเมืองไทย
เชื้อโรคยังอยู่กับเรา ยังอยู่กับเรา

มีอีกหลายสิบตัว แล้วไม่อยู่กับเรานะ เป็นทั่วโลกอีกนะ
คนยังตายอีกเยอะ นะ เพราะมันเป็นวิบากกรรมของโลกอะ
เพราะทุกคนเอาเนื้อหนังมังสาเข้ามากินกันเยอะแล้ว
ตอนนี้นะเขามาเอาคืน

นะเท่าที่ผ่านมาตั้งแต่หลังสมัยพุทธกาล นะ

สรรพสัตว์ทั้งหลายก็จะมาเอาคืน โลกถามว่าโควิดยังอยู่ไหมยังอีกอยู่กับเราอีกเป็น สี่ห้าปีเนี่ย นะรัฐบาลเนี่ย กู้เงินไม่ไหวหรอกโอ้โ ห

ถ้าไม่แจกคนจนก็ไม่มีกินนะ

บางสิ่งบางอย่างประเทศชาติปากท้องของคน

ท่านที่กู้ได้

เพราะว่ามันยังมาอีกเยอะมันจะเป็นอีกเยอะ
มันจะมันกระจายทั่วโลก
เฉพาะโรคโควิดเนี่ยยังอยู่หลายปี สี่ห้าปี ยังสี่ห้าปี อย่างอีก สี่ห้า ปี ที่พระอาจารย์บอก เป็นอย่างน้อยด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
น้อยครับนะเพราะเพราะมันจะกลายพันธุ์ไปไม่ใช่ เอเชียอเมริกายุโรปทั่วโลกเป็นทุกประเทศ

มันมีปัญหาฝน
ที่สำคัญที่สุดต่อไปเนี่ยภูเขาไฟ

ที่มาเป็นพายุเนี่ย ปีนี้ปีหน้าทั้งเจอทั้ง ครับ

สอง เจอทั้งแผ่นดินไหว

มันมีข่าวดีเพื่อให้เราแช่มชื่นหัวใจ

จะค้นพบยารักษาโรคแปลกๆอะไรไหมครับอาจารย์ มี

แต่ผมดูว่าสมุนไพรไทยในอนาคต ค่ะ

โอ้ยเหรอฮะพระอาจารย์โอ้ย นะว่า
ยาที่ผ่านมามันผลิตแต่ตามโลกไม่ทัน ใช่

มันกลายพันธุ์แล้วมันกลายพันธุ์อีก
มันกลายพันธุ์เหมือน เหมือนอะไร เหมือนเหมือนเหมือนดอกกล้วยไม้เลยอะ
ครับ ข้ามสายพันธุ์ข้าม สายนะ ข้ามสายพันธุ์ข้ามสายพันธุ์

โรคเก่าๆโรคดึกดำบรรพ์ที่เคยหายไปก็จะกลับมาใช่ไหมครับ
วามาแน่นอนที่ผ่านมามาไปแล้ว
ยังกลับมาอีกนะโรคหมูโรควัว นะโรคไก่

แล้วมือเนี่ยเจอรอบนี้
ต่อไปนะมันจะ หนักกว่าทุกรอบที่ผ่านมา

การท่องเที่ยวไทยก็ดีปานกลาง
ตอนนี้เขาเปิดเปิดให้ต่างชาติเข้ามาเที่ยวในประเทศไทย
ไม่เปิดก็ตายนะเปิดก็ตายใช่ไหมครับอาจารย์

ถ้าไม่เปิดก็สังคมเศรษฐกิจก็ไม่เดิน
จะเปิดมาแล้วก็ต้องรักษาไทยไทยไทยต้องช่วยไทยกัน

ผมห่วงอย่างเดียวมันมันกระจายแน่นอน

ใช่ แล้วต่อไปจะเลื่อนไปอีก

อืม

นี่คือสงครามโลกครั้งที่สามที่เขาบอกนะฮะ

ถึงบอกว่าตอนนี้มันน่ากลัวไหมตอนนี้น่ากลัวพอสมควร
คือทางด้านเศรษฐกิจต่างๆ
ผมสงสารอย่างเดียวน้ำตาของคน
น้ำตาของคนเนี่ยถ้ามันร้องไห้มันมันท่วมมันท่วมโลกได้นะ

ครับ โอ้ โห นะ เพราะไม่ต้องไปดูเอเชียรบกันเนี่ยต่อไปก็มีวุ่นวายพอสมควร
ในสงครามภัยพิบัติ อุทกภัยน้ำท่วม แผ่นดินไหว
สึนามิเกิดอีก นะภูเขาไฟ นะแล้วก็เครื่องบินตก

ในปีนี้ แล้วปีหน้าก็มีอีกยังไม่จบสิ้น
สงครามขยายขึ้นไปอีก ยุโรปไปถึงแขก
เป็นสงครามรบพุ่งหรือเป็นสงครามทางเชื้อโรคอะฮะ
สงครามเชื้อโรคโอเค มันกระจายทั่วโลกอยู่แล้ว

มีแล้วแต่แต่สงครามที่รถที่กดกันปึ้มปั้มปึ้มปั้มยิงกันถล่มกันเนี่ย

โยมดูจากนี้ไปอีกสี่เดือน

มาแน่ ในในสามเดือนเนี่ย
การรบกันยิงกดระเบิดยิงกันอีก

คนประเทศใดที่มีขีปนาวุธน่ะ
สร้างมาได้แต่ก็ทำลายกันเอง

ประเทศไทยเรามันสงบประเทศไทยเราเอาตัวรอด ค่ะ
ของเรามันผูกมิตรไปทั่ว ผมบอก
ผมถึงบอกกับท่านนายกท่านประยุทธ์นะ ผมไม่
ผมว่า เสียดายที่ ท่านก็โอเคนะ
ท่านก็โอเคบอกกู้ถ้ากู้มาช่วยช่วยเหลือคนจนแจกแจกไปอะ
อาตมาน่ะเห็นด้วย เพราะมันจำเป็นต้องให้เขา

จีนมาอีกจากจีนมาอีกพายุ พายุยังมาอีก
ปีนี้เมืองไทยนะ เสือตัวเนี้ยนะ
เสือตัวเนี้ยมันโอเคมันมัน ว่าเป็นเป็นเสือที่ดุ
ค่ะ แต่ไม่เท่าไหร่อะนะมนุษย์เราดุกว่า
คนเราถ้าหลงในอำนาจ บ้านในอำนาจ
อยากยึดอยากครอบครองของแต่ละประเทศเขาเนี่ยเป็นทางเห็นผิด

แล้วระบาดเจ็บ แล้วกับเศรษฐกิจก็แย่แล้ว ใช่
ใช่ นะแต่ประเทศอื่นอะ เหมือนคนตาบอดใจบอด
ตาไม่บอดแต่ใจมันบอดมันบอดไปแล้ว ครับ
ประเทศไหนที่รับประชาชนของประชาชนของยูเครนไป
ที่ไปคว่ำบาตรเขาไว้ มัน จะเอาคืน ใช่
วันนี้มีวิธีแก้ไขไหมครับพระอาจารย์ ฟั

อาตมามีแต่ มีทางมีทางเดียวนะศาสนาพุทธบอกว่าตกใจ
บุคคลใดแล้วแต่ได้ปฏิบัติธรรม
ได้ เจริญวิปัสสนากรรมฐาน
บุคคลนั้นน่ะ ภัยพิบัติจะไม่เกิดขึ้นกับเขา
มีตัวเดียวคือตัววิปัสสนากรรมฐาน

นะเลอพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณนะ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาเนี่ย นะ ครับ
ขอให้ ตั้งนโมสวดอิติปิโส แล้วก็นโมสามจบเนี่ยขอให้สวดต่อเนื่อง
แล้วอีกที่สำคัญคือภาวนานะสมถกรรมฐานเนี่ย ภาวนาพุทโธเนี่ยบุคคลที่ปฏิบัติธรรม ครับ
บุคคลนั้นจะแคล้วคลาดปลอดภัย
ถ้าใครไม่ปฏิบัติธรรมนะนะเดี๋ยวพระกาฬมาเอาไป
เรียบง่ายมากนะครับอาจารย์วิธีแก้ไขเนี่ย ทุกคนทำได้ด้วยนะ
ทำได้ทุกมนุษย์ทุกคนอะ กลับตัวกลับใจได้
นะนะเราบางคนเนี่ยสีขาวสีดำอะ ยังยังย้อมเป็นสีขาวได้เลย ครับ
แต่สีขาวอย่าอย่ากลายเป็นดำแล้วกัน
ศาสนาพุทธสอนหนึ่งมีมีถูกมีผิด มีมืด มีสว่าง มีดี มีชั่ว
เพราะฉะนั้น สามัคคีและรักกันให้มากที่สุด และเห็นใจกันให้มากที่สุด ครับ
และแผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ทั้งโลก จงเป็นสุขเป็นสุข
ให้ปลอดภัยภัยพิบัติ ตัวภาวนาสำคัญ
เพราะจริงๆสงครามโลกนะในอนาคตมันเกิดไหม
มันเกิดแต่มันมันเกิดขึ้นได้ แต่มันไม่ระบาด อย่างที่อย่างที่สมัยก่อน
ล้างฆ่าเผ่าพันธุ์กันเลย ไม่ถึงขั้นนั้น ไม่ขนาดนั้น

น้ำมันก็ขึ้นแล้ว มะนาวก็ขึ้นแล้วสินค้าเกษตรกรก็ขึ้นแล้ว น้ำมัน
ขยายเพดานหนี้มากกว่าเดิมมหาศาลแล้วครับ
เนื่องจากต้องกู้เพื่อมาเยียวยา คนโควิด เยียวยาถ้าไม่ถ้า
ถ้าไม่กู้มาไม่ซื้อน้ำมันไม่ช่วยเหลือประชาชนนะโยมนะ
จริงๆผมก็ไม่อยากให้กู้ นะไม่อยากให้นายกกู้
แต่มันเป็นไปไม่ได้ เพราะคนมันรออยู่ ใช่
คนคนจนๆหลายๆคน นะที่สำคัญที่สุด
พระยังระดมพระยังระดมทุนช่วยกันเลย ครับ
สมภารเจ้าวัดบางทีต้องต้องนึกตระหนัก

เราควรจะ หันหน้ามาปองดองกัน
เศรษฐกิจหลังจากปีนี้ครับอาจารย์
ปีนี้ถือว่าหนักหนาแล้ว ปีหน้า หนักหนาไหมหรือช่วยปี นี้หนักปีหน้าปีหน้า

คนมีบุญมีวาสนามานะ
คนมีบุญมีวาสนามามาแก้ไขปัญหา
โอ้ผมแช่มชื่นหัวใจนะครับอาจารย์

ใช่ครับ อะไรที่ขึ้นมาได้ถึงเวลาต้องลงได้
ต้องทำใจได้ มีการเลือก ตั้ง โอ้โ ห

จะพลิกฟื้นจะแก้ไขทางออก
เพราะต่อไปจะมีการทูตที่ดี

มาผูกมิตรกับประเทศชาติ

จะมั่นคงแต่จะดีดีกว่าเดิม
ใครที่ว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่ดี

แน่นอน เทรนด์มันเป็นแบบนั้น อืม
ความลำบากมันเป็นแบบนั้นใช่ไหมครับอาจารย์ โอ้โห มันมัน

ถามเพื่อเอาเย็นมาดับความร้อนนะครับอาจารย์

จนกระทั่งต้นปีเนี่ยฮะคนบันเทิงเสียชีวิตจากโรคภัยจากอุบัติเหตุ
หรือจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันมากมายฮะ
หลังจากสงกรานต์เป็นต้นไปจนถึงปลายปีนะครับอาจารย์
จะมีข่าวร้ายมากกว่าข่าวดีหรือว่าข่าวดีมากกว่าข่าวร้ายมากครับอาจารย์
วงการบันเทิงที่ผ่านมาเสียสูญเสียดาราไปเยอะ
แล้วก็ วงการศาสนาก็เสียสมเด็จ เซียนพระผู้ใหญ่ไปเยอะ ใช่ ใช่
ถึงข่าวเขาเอามาเอา
แต่คนเราเนี่ยนะ มีผมจะพูดยังไงอะ
ถึงบอกว่ามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ ค่ะ
คนเราถ้าหมดบุญแล้ว นะหมดถ้าหมดถ้าหมดบุญนะนะหมดวาสนา

หลังจากนี้จะมีอีกไหมครับอาจารย์ เหตุการณ์เหล่านี้หลังจากนี้
เหตุการณ์อย่างนี้จะมีอีกไหม มีครับนะแต่ มันเป็น ดารารุ่นใหญ่

ภัยนะจากอุบัติเหตุนะจะฆ่าตัวตายก็มี
มีฆ่าตัวตายด้วย โอ้โห มีครับมี นะทั้งพระผู้ใหญ่ ทั้งวงการดารา
ธุรกิจ นักการเมืองก็ นักการเมืองก็มี
มีครับ โอ้ มีวิธีแก้ไขไหมครับอาจารย์
การสูญเสียชนิดที่แบบหมดอายุไขแหละ

คือเป็นเปรต บาง คนเนี่ยเหมือนอย่างคดีที่โยมถามผมเมื่อกี้ ที่ตกน้ำอะ ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่าครับ
ทำไมช่วยได้ทำไมไม่ช่วย อืมคำตอบก็ง่าย ทุกคนเห็นหมด ใช่
วงการกีฬาวงการประกวดต่างๆของประเทศไทย
จะมีอะไรที่เป็นข่าวดีไหมครับอาจารย์ ไม่ค่อย
ไม่ค่อยมีแต่วงต่อต่อต่อต่อไปโอเคก็จะปลดล็อก ครับ
แล้ววงการบันเทิงก็จะสดชื่นขึ้น
ท้ายที่สุดนะครับพระอาจารย์สิ่งที่ผมสนใจผมว่าหลายคนก็สนใจก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หลังจากนี้นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่สงกรานต์เป็นต้นไปมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหนที่จะเป็นขวัญกำลังใจที่จะให้ทุกคนได้บูชาเพื่อที่จะผ่อนหนักเป็นเบาในสิ่งที่เราจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ไหมครับอาจารย์แนะนำหน่อย ถ้าจะแนะนำ
ดาประจำวันเกิด เดือนเกิดปีเกิดของตัวเราเอง ของตัวเอง อ๋อ
เช่นผมเกิดวันอาทิตย์ ยี่สิบ พฤศจิกา
ใช่ วันอาทิตย์นะนะ เทวดาประจำวันเกิดของโยมคือวันอาทิตย์ ค่ะ
เราต้องให้คุณเทวดาประจำวันย่อมให้คุณกับตัวเรา
วันเกิดก็ย่อมให้คุณกับตัวเรา
ปีเกิดก็ต้องให้คุณกับตัวเรา
ในสิบสองราศี นะถ้าใครยึดนะเทวดาประจำวันเกิดได้เดือนเกิดปีเกิดได้

แค่นี้นะ แล้วก็นึกถึงองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ ครับ
จะสามารถคุ้มครองได้ เพราะเทวทุกคนล้วนแต่มีเทวดาอืม
บุคคลที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีหิริโอตตัปปะ นะมีศีลสมาธิปัญญา
มีทานบารมี มีเมตตาบารมี มีสัจจะบารมี มีอธิษฐานบารมี
มีศีลปรมัตถ์เป็นที่ตั้ง นะทวยเทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครอง ค่ะ
สองนี่คือเทวดาประจำวันเกิดเดือนเกิดเราอย่ามองข้ามไป ค่ะ

สองที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งบุพการีของเรา
คุณพ่อคุณแม่หรือคนที่มีบุญคุณ

สามท่านนับถือได้ยอม
องค์พ่อพญาครุฑ องค์พญามุจลินนาคราช
ที่เคยแปลงตัวมาบวชสมัยเจ้า
ถึงเกล้ากระหม่อมจะเป็นสัตว์เดรัจฉาน

ถึงแปลงตัวมาบวชพุทธเจ้าบอกบวชได้แต่ไม่เกินเจ็ดวันนะ
ถ้าเธอหลับเมื่อไหร่เมื่อนั้นร่างกายเธอจะกลายมา ครับ
ผมก็ขอพรท่านองค์พญามุจลิน
หนึ่งท้าวเวสสุวรรณ นะท้าวเวสสุวรรณท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ อา
เวสสุวรรณวิรุฬปักษ์วิรุฬหกทศรถม้าทั้งสี่ที่ดูแล
ส่วนพระสยามเทวาธิราช อสุรินทร์ราหู
ค่ะ ราหูก็เช่นเดียวกัน นะ
ใช่และอย่างพระคู่บ้านคู่เมืองเรา
ประเทศไทยเรามีพระคู่บ้านคู่เมือง
พระแก้วมรกต นะพระพุทธโสธร นะพระพุทธชินราช นะพระพ่อวัดบ้านแหลม อ๋อ ครับ
สิ่งที่เรายึดถืออยู่ทุกวันนี้
จริงๆสิ่งที่เรายึดถืออยู่ไม่อยู่ไหนอยู่ที่บ้านเราอะ ใช่

ใช่ นะจิตมนุษย์นะมันไว กับเสียง ครับ
จิตของเราจิตคือวิญญาณ วัยเกษียณ
นึกถึงท่าน ผมยังขอยิ้มเลยบอกพ่อพญาครุฑ
อาตมาเป็นพระนะยังมีกิเลสยังมีการก่อสร้าง
ขอยืมบุญยืมวาสนายืมบารมีมา
ท่านเลยบอกว่าคารุปิจะกิติมันตังเมา
ยิ้มซับท่าน นะเหมือนปู่นาคราชอะ
ผมบอกผมขอขอขอยืมท้องพระคลังก่อน
เงินทองก็มาเหมือนห่าฝน แต่ไม่ขอเรียรายใครนะ
แต่ศรัทธามันเกิดเรา ห้ามไม่ได้ ครับ
ได้เงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ถึงได้ เราถึงได้กล้าทำบุญ
เพราะบุญเราบุญบุญมันเกิดที่นี่
แต่ขอให้กระจายจากที่นี่ไปถึงที่อื่นทั่วๆ ไป อ่า จ
จริงศาสนาจักรทั่วโลกมีการปรับตัวอย่างเงี้ย
เพื่อให้ศาสนาเข้าใกล้ประชาชนมากขึ้น
นี่ถือว่าเป็นกุศโลบายของวัดโพทองไหมครับ
ที่เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาอยู่ใกล้ๆคน
เพื่อที่ให้คนเข้าวัดมากขึ้นนะครับอาจารย์

ถ้ามากราบสักการะครุฑเนี่ยต้องวัดโพธิ์ทองเท่านั้น

สุดท้ายพระอาจารย์ มีหลักธรรมอะไรที่จะ ทำให้ ความหวังของเรา
เรืองรองขึ้นมาท่ามกลางวิกฤตอย่างที่พระอาจารย์บอกไหมครับพระอาจารย์?
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน นะก็แล้วก็ครองสติให้ดี แห่งตน
ถ้ามีสติแล้วปัญญามันเกิด
นะปัญญาเกิดแล้วขอให้มีกำลังใจ ครับ

พระอรหันต์ยังช่วยคนไม่ได้เลย
เขาเรียกว่าเป็นกรรมของวิบากกรรมของมนุษย์
ค่ะ แต่มนุษย์ก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง
แต่เราเป็นประชาชน นะคนไทย
คนไทยเป็นคนมีน้ำใจอยู่แล้ว
ถ้าไทยสามัคคีกันไทยช่วยไทยกัน นะ
ตัวสามัคคีเนี่ยเป็นตัวที่จะแก้ไขปัญหา
อาทิตย์สว่างกลางวัน
จงแก้ปัญหาในเวลากลางวัน จันทร์สว่างกลางคืน
เพราะฉะนั้นนะกลางคืนเราควรจะพักผ่อนอย่าสังอย่าสังสรรค์กัน
นะเพราะตัวสุราเมระยะเนี่ยเป็นตัวแพร่เชื้อ นะ
เพราะฉะนั้นนะตัวนี้ผมไม่อยากให้มีตัวสังสรรค์กันทั้งวันทั้งคืน
จำกัดเวลาหน่อย หรือไม่มีได้ก็ดี ดื่มได้นะแต่ดื่มในใน
ในบ้านนะอยู่พอ สมควรนะอย่า ให้เกินตัว อะไรที่ทำจากความเกินตัวไปแล้ว มันเป็นทุกข์ อาเคหสถานตัวเอง อา ค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป